หน้าฝนแบบนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาสถานที่ที่ไปเที่ยวช่วงหน้าฝนก็สวย
ไปเที่ยวช่วงไหนก็สวยฝนพร่ำไปเที่ยวสถานที่ที่มันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อย
จะพาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านสีเขียวบ้านจอมแจ้งอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่นะคะเขามีทัศนียภาพที่มันสวยงามมากในชุมชน
ตลอดเที่ยววันนี้ขอชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวหมู่บ้านจอมแจ้งจังหวัดเชียงใหม่
หมู่บ้านสีเขียวที่เกิดจากความร่วมมือของชาวบ้าน
ที่ตั้งใจพลิกฟื้นผืนป่าจากป่าแห้งแหลง
จนกลายมาเป็นป่าใหญ่เขียวขจีอันอุดมสมบูรณ์

ที่นี่คือบ้านจอมแจ้ง
อยู่ที่ตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
น้อมนำพระราชดำรัฐของรัชกาลที่เก้า
ที่ว่าคนเราขาดไฟฟ้าได้แต่ขาดน้ำอยู่ไม่ได้

พร้อมกับใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวสีเขียว
ที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจ
และเรื่องราวทางวัฒนธรรมล้านนา
ที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น

ก็ต้องแวะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับแรก
กันที่วัดจอมแจ้งกันสักก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคล
วัดนี้สร้างขึ้นจากความเชื่อ
และพลังศรัทธาของชาวบ้าน
เกี่ยวกับตำนานน่าอัศจรรย์
ที่เกิดขึ้นบริเวณวัดนี้ว่า

ขึ้นในคืนวันเพ็ญและคืนเดือนดับ
เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำให้มีการสร้างพระธาตุขึ้น
ชื่อว่าพระธาตุจอมไกล
ต่อมาเมื่อมีคนสร้างวัด
เลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดจอมแจ้ง
และเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านจอมแจ้ง
สื่อความหมายว่าสว่างรุ่งเรือง
เพื่อเป็นมงคล
หมู่บ้านแห่งนี้มีวิถีชีวิตเรียบง่าย
อยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
มีการแบ่งปันพืชผักสวนครัว
ให้กันอย่างไม่มีใครห่วง
แต่ถ้าใครอยากจะรังสรรคเมนูเด็ดจากธรรมชาติ
แค่เดินมาที่ธนาคารอาหารจากป่าชุมชน
ที่นี่เนี่ยมีทั้งเห็ดผักสมุนไพร

เอาไปใช้เป็นวัตถุดิบทำอาหารได้หลายอย่าง
นับว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตส่วนรวมของชุมชน
ที่เปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยล่ะครับ
วัตถุดิบชั้นเยี่ยมจากธนาคารป่าก็คือเห็ดลม
หรือภาษาพื้นบ้านเรียกว่าเห็ดหอม
เอาไปปรุงอาหารได้สารพัด

ยั่วน้ำลายไม่ใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย
ส่วนเมนูที่ชาวบ้านแนะนำนั่นก็คือ
น้ำพริกเห็ดลมที่อร่อยเด็ดสุดแสน

เริ่มจากการขยำเห็ดให้พอแหลก
ห่อด้วยใบตองแล้วนำไปย่าง
แล้วก็มาตำรวมกับหอมแดงย่าง
บอกเลยว่าหอมหวานอร่อย
กินกับข้าวเหนียวร้อนแล้วก็อร่อยเหาะสุด
ลำแต๊ะล่ะเจ้า
หมู่บ้านจอมแจ้งยังมีการรวมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนาไว้อย่างเหนียวแน่น
และมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
นำภูมิปัญญาของผู้เท่าผู้แก่มาสร้างอาชีพสร้างรายได้

รับจ้างใช้แรงงานที่ไหน

สูตรเฉพาะของชาวบ้านจอมแจ้ง
ที่อยากให้มาลองลิ้มกันให้อิ่มแปล้
แล้วจะติดใจจนลืมไม่ลงเลยล่ะครับ
ปีในการพลิกฟื้นผืนป่า
ร่วมกับการพัฒนาชุมชน

จึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสีเขียวที่ไม่ควรพลาด
พร้อมต้อนรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้
สัมผัสประสบการณ์ชีวิตแบบพ่อเพียง
แบ่งปันและแชร์ความสุขให้กับทุกคน
ด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นครับ

เป็นสถานที่ชุมชนที่สามารถไปเที่ยวได้ทุกช่วงเลยนะคะ
แล้วก็ที่ชุมชนแห่งนี้เขามีโครงการต่าง
ให้เราไปร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะมากมาย
มีอาหารพื้นถิ่นอร่อยด้วยดิฉันเนี่ย

นี่ไงน้องใบตองเขาถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่บ้านจอมแจ้งไปแล้ว
ธรรมชาติก็ส่งดิฉันมาหาพวกคุณ

ธรรมชาติที่นั่นยังอุดมสมบูรณ์มากนะคะ
เราสามารถเข้าป่าไปหาแบบอาหาร
เก็บเห็ดเก็บอะไรแบบนี้ออกมาทำทานกันได้

แล้วก็มีอารยธรรมมีเอกลักษณ์ของชุมชนที่น่ารักมาก
อย่างเช่นมีการร่องรำทำเพลงคุณเห็นไหม

แล้วก็มีวัดอยู่นั้นที่เป็นวัดสวยมากวัดจอมแจ้ง
แนะนำแล้วกันใครที่มองหาสถานเที่ยวที่ลักษณะมันจะเป็นแบบโฮมสเตย์

ชุมชนสีเขียวบ้านจอมแจ้งจ้า